คุณผู้ชมคะไปดูที่ราชบุรีหน่อยค่ะ
จากงานแต่งงานก็เลยมีความสูญเสียเกิดขึ้นนะคะ
เพราะว่าเขาบอกว่าบ้านที่จัดงานแต่งงาน
เปิดเพลงเสียงดังข้างบ้านซึ่งเป็นเครือญาติกัน
ไม่พอใจค่ะสุดท้ายมีปากเสียง
แล้วก็จบลงด้วยการยิงกันเสียชีวิตค่ะ
นี่แหละค่ะนายเกมวุฒิชาติไทย
ถูกยิงที่ท้องหนึ่งนัดที่บ้านพักนะคะเมื่อวานนี้
แล้วในเวลาต่อมาเขาก็เสียชีวิตค่ะ
ผู้ก่อเหตุคือร้อยตำรวจตรีสนทยา
เป็นตำรวจนะคะสพเมืองราชบุรี
ซึ่งคนยิงกับคนถูกยิงเป็นเครือญาติกันด้วยคุณกาย
แล้วเนี่ยคือบ้านก็เหมือนกับเป็นบ้านกำลังจัดงานอยู่นะคะ
ผู้ก่อเหตุคือร้อยตำรวจตีสนทยาเนี่ย
เป็นเขยผู้พี่ก็บ้านก็อยู่ใกล้กันนะคะ
แต่บ้านเนี่ยบ้านเขาเนี่ยสร้างรั้วปูนรอบบ้านนะคะ
คือเรื่องของเรื่องคือเมื่อวานนี้เนี่ย
บ้านนี้เขามีการจัดงานแต่งงานให้หลานชาย
แล้วตอนค่ำก็ไปจัดเลี้ยงที่โรงแรมกัน
แต่ว่าคนเปิดเครื่องเสียงในงานแต่งเนี่ยเล่า

ทุกคนก็ไปที่โรงแรมกัน
ก็เหลือเพียงผู้ตายภรรยาผู้ตาย
ลูกชายเจ็ดขวบแล้วก็แม่ยาย
ก็อยู่ที่บ้านนี้แหละแต่ว่าเปิดเพลงนะคะ
ทีนี้ผู้ก่อเหตุตะโกนออกมาจากบ้าน
อย่าเปิดเพลงเสียงดังเป็นโรคหัวใจ
ไม่เกรงใจกันเลยเนี่ยแหละค่ะ
ผู้ตายก็เลยบอกให้คนที่เป็นคนคุมเสียง
ปิดเสียงแล้วเขาก็เดินไปที่หน้าบ้าน
ของผู้ก่อเหตุแล้วก็มีการพูดคุยกันนะคะ

สุดท้ายผู้ก่อเหตุก็เลยเอาอาวุธปืนยิง

แม่ยายของผู้ตายเนี่ยเล่าบอกว่า
สองคนนี้มีปากเสียงกันรุนแรง
เพราะว่าทั้งที่เป็นเครือญาติกันเนี่ยนะคะ
แต่เมื่อสองปีที่แล้วมีปัญหาเรื่องการแบ่งที่ดินกัน
แล้วหลังจากนั้นก็เลยไม่ค่อยถูกกัน
เป็นไม้เบื่อไม้เมากันมาตลอดนะคะ

อ้างว่าไม่ได้จงใจยิงนะคะ
คนที่เป็นโรคหัวใจก็คือภรรยาของเขา
ก็เลยไม่อยากให้มีการเปิดเพลงเสียงดังนะคะ

งานมงคลก็เลยเนี่ยค่ะเป็นแบบนี้ไป

ไปรอรับศพที่โรงพยาบาลราชบุรีนะคะ
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า

ส่วนลูกก็ร้องเรียกหาพ่อนะคะ
ภรรยาบอกว่าสามีกับผู้ก่อเหตุ

แต่ว่าติดใจที่สุดก็คือว่าทำไมถึงกล้ายิงคนต่อหน้าเด็ก

เพราะว่าผู้ก่อเหตุก็เป็นตำรวจด้วย
กลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมค่ะ
ตอนนี้ญาติผู้ตายเขาไปที่สพเมืองราชบุรีนะคะ
ค้านการประกันตัวเพราะเขามีกระแสข่าวว่า
ทนายกับญาติเนี่ยเตรียมประกันตัวผู้ก่อเหตุ
ค่ะทางตำรวจเนี่ยนะคะก็บอกว่า
เบื้องต้นตั้งข้อหาฆ่าผู้อื่นและยิงปืนไม่มีเหตุอันควร
เดี๋ยวต้องรอผลตรวจหลักฐานในที่เกิดเหตุ
แล้วก็วิถีกระสุนปืนแต่ก็ยืนยันว่า
จะดำเนินคดีอย่างตรงไปตรงมา
แล้วก็จะไม่ให้ประกันตัวผู้ก่อเหตุด้วยค่ะ